ลูกสาวจะแบบเอาไตให้คุณพี่อันนี้คือยังไงบ้าง

แล้วก็คุยคุยเสร็จเขาก็ถามว่า
ส่วนใหญ่รายการนี้จะคุยเรื่องอาหารที่พี่กิน
ว่าทำไมถึงพี่ยังดูแลเรื่องไตได้ดียังแข็งแรงเหมือนคนปกติอยู่
ก็เล่าเล่าเสร็จก็บอกว่าถ้าสเต็ปถัดไปอะ
ท่านะท่าถัดไปนะไป step ห้า step ที่จะต้องแบบว่า
ท้ายแล้วเนี่ยต้องทำยังไง
ลูกก็บอกว่าลูกไม่บอกคุณหมอบอกว่า

เพื่อที่จะรอเปลี่ยนคือมันเป็นสเต็ปไม่ได้ไม่ใช่พี่
ทีนี้ลูกก็บอกว่าถ้าต้องเป็นอย่างนั้น
ก็ไม่ต้องไปเข้าชื่อเขาจะให้แม่
ก็คือเอาไตของลูกสาว เออนางแต่ฉันไม่เอา
ฉันก็บอกว่าไม่เอาหรอกฉันไม่ไม่คิดจะเปลี่ยนอยู่แล้ว

สเต็ปสี่สเต็ปห้าเนี่ยจะเป็นท้ายต้องดูแลตัวเอง

ซึ่งพี่ยังทำได้อยู่ก็คือยังปกติอยู่
แต่ทีนี้ที่ในรายการนั้นก็คุยแค่นี้ว่า
ถ้าสเต็ปที่ต้องมีแบบนั้นถ้าต้องไปรอบริจาคไตเนี่ย

แต่โดยสรุปในรายการนั้นเราก็บอกว่าเราไม่เอาของลูก
แล้วก็เราคือเป็นแค่ไหนแค่นั้นอะ
เราแฮปปี้แค่ไหนแค่นั้นเราไม่ได้คิดจะเปลี่ยน
พูดแค่นี้จบแต่กลายเป็นว่า
สำนักลงปกติตามในรายการนั่นแหละ
บางสำนักโอ้โหเหมือนกับวันนี้ณวันนี้

แล้วก็บอกว่ายังยังไม่เป็นไรยังยังปกติ
แต่มันเหมือนแบบมันเป็นความคลาดเคลื่อนของแต่ละ
การพาดหัวข่าวนิดหน่อยบางทีมันก็พลาดกันหมด

ถ้าตายตายไปแล้วจริงเนี่ยไม่มีการฉี่เลยค่ะ

พี่ก็ยังปัสสาวะปกติอยู่
แต่ว่าปัญหาคือมันก็จะมีงานบางงานที่อาจจะแคนเซิลเรา
เพราะคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ป่วยหนักแมพไปแล้ว

ขอบคุณมากที่เป็นห่วงค่ะ
อันนี้ลองย้อนไปดูในรายการนั้นก็ได้

คุยเรื่องนี้เรื่องอาหารแล้วก็ท่าสเต็ปถัดไป

กว่าแล้วอะพี่พอแล้วแค่ไหนแค่นั้นเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นว่าว่าลูกจะให้ก็ดีค่ะ

แต่ด้วยความเป็นเราเราก็บอกลูกว่าเราไม่เอา

โอ้โห ลูกสาวพี่แพร

ตอนสาวก็เหมือนน้องนี่แหละ เออ ไม่นะ เดี๋ยวนางร้อง ไม่นะคือสวยกว่าเหรอแม่
นี่เรียกว่าพี่ผัดดูแลตัวเองมาตลอดเนาะ เพราะว่าเห็นดูแล
ร่างกายนี่จะได้ไม่ไม่ต้องไปแบบป่วยเร็วอย่างนี้ดีกว่ายัง
โอเคอยู่นะคะ ยังไม่ได้เจาะยังไม่ได้ ยังไม่มียังยังไม่ได้หนัก
เจาะยังไม่ได้เจาะ ยังไม่ได้ฟอกไตอู้ข่าววันนี้ฉันก็

ยังรับงานได้อยู่ใช่ไหม
ต้องขอบคุณทุกคนจริงเป็นห่วงเรา
ขอบคุณมากเนอะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ สด